กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

ก็คือกำลังจะบอกว่าเรื่องราวความรักเรื่องราวดี
แปะไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังช่วงหน้า
ทำไมฮะช่วงนี้มีแต่เรื่องเศร้าสลดอีกแล้วเหรอครับ
คุณผู้ชมครับถ้าอยากบอกรักใครรีบบอกรักนะ
เพราะว่าเราไม่รู้เวลาไหนใครจะเป็นอะไรไปซะก่อนนะครับ

หนุ่มวัยสามสิบสองปีเกิดอาการชักเกร็ง

ซึ่งจริงเขาก็เป็นคนแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่น
และออกกำลังกายเล่นบอลกับเพื่อนเป็นประจำ
แต่ทีนี้อยู่ก็มีอาการวูบหมดสติไปนะครับ
เพื่อนรีบแจ้งกู้ชีพกู้ภัยให้มาปั๊มหัวใจ

ก็ทำให้ชายหนุ่มวัยสามสิบสองปีคนนี้เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์ของการน็อกคาสนามบอลวูบคาสนามบอลหมดสติ
ช่วยเหลือทันบ้างไม่ทันบ้างเกิดบ่อยนะคุณ
ช่วยชีวิตนายกันกาดเจริญอายุ สามสิบสอง ปี
หลังเกิดเป็นลมชักเกร็งหมดสติระหว่างเตะฟุตบอล
อยู่ในสนามบอลเทศบาลคูคศอำเภอลำลูกกา

โดยนายกันเกิดอาการหายใจไม่ทันแล้วก็เป็นลมหมดสติ

เพื่อนในสนามได้พยายามช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่ไม่เป็นผล
กู้ภัยมาถึงก็ทำการปั๊มหัวใจนานเกือบหนึ่งชั่วโมง

จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบีแคร์
จากนั้นแพทย์ก็พยายามช่วยกันยื้อชีวิตไว้อย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่สุดท้ายนายกันนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
เพื่อนที่สนามบอลเล่าให้ฟังบอกว่านายกัน
มาออกกำลังกายเตะฟุตบอลอยู่ที่เทศบาลคูคศเป็นประจำเลย
เล่นบอลเป็นประจำออกกำลังกายเป็นประจำ
ไม่เคยเห็นนะว่าเขาจะเจ็บจะป่วยเขาก็แข็งแรงดี
วันเกิดเหตุมาเล่นตามปกติเหมือนเคยครับ
แต่พอเล่นอยู่นายกันได้เดินออกไปข้างสนาม

แล้วบอกกับเพื่อนว่ามีใครขับรถเป็นไหม
ช่วยพาเขาไปโรงพยาบาลทีเพราะรู้สึกหายใจไม่ทัน

ในสนามบอลจึงรีบประคองตัวในกัน

นายกันค่อยล้มฟุบลงกับพื้น
และมีอาการชักเกร็งลิ้นจุกปาก
เพื่อนจึงพยายามช่วยกันงัดปากให้อ้าออกนะครับ
หาอะไรแข็งเอาให้ไว้ในปากนะ
ไม่ให้กัดลิ้นตัวเองนะครับอย่างช้อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
จากนั้นไม่นานกู้ชีพของเทศบาลคูคศ

จากการสอบถามญาตินะครับเปิดเผยว่านายกันเป็นคนจังหวัดพยาว
ก็มาทำธุรกิจส่วนตัวที่กรุงเทพ
ปกติแล้วนายกันก็เป็นคนออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ
แต่มีโรคประจำตัวโรคหนึ่งก็คือโรคเบาหวานนั่นเองนะครับ
เบาหวานมันก็อาจจะโยงไปเกี่ยวกับเรื่องของความดัน
และความดันเวลาออกกำลังกายมาก
มันก็อาจจะทำให้เลือดอุดตันอะไรเนี่ยนะครับ
ก็ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป